กลุ่มวัยรุ่นนับสิบคนนะคะไปรุมเพื่อนของคู่กรณี
ซึ่งเป็นรถเก๋งทำไมถึงไปรุม
เขาบอกว่าก็กลุ่มเพื่อนคู่กรณีเนี่ยมาพูดไม่ดีกับเพื่อนของเขา
ซึ่งเพื่อนของเขาเสียชีวิตนะคะจากอุบัติเหตุครั้งนี้

แบบนี้ก็เลยเกิดการทะเลาะวิวาดกันค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองค่ะ
ที่ถนนเลี่ยงเมืองบริเวณจุดกลับรถ
หน้าสวนวนารมตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี

มีกลุ่มเพื่อนของคนขับรถจักรยานยนต์ที่เสียชีวิตไป
เขาทราบข่าวเขาก็เดินทางมาดูศพเพื่อนนะคะ
แล้วมันมีปากเสียงกับกลุ่มเพื่อนของคนขับรถเก๋ง

เขาให้เหตุผลว่าเพื่อนของคนขับรถเก๋ง

มีการรุมชกต่อยกลุ่มเพื่อนคนขับรถเก๋งกันขึ้นนะคะ
แต่ละคนก็กระโดดหนีขึ้นรถ
แล้วก็ขับรถออกไปตามที่คุณผู้ชมเห็น

สภาพตัวรถพังยับเยินทั้งคันค่ะ
ห่างจากจุดที่พบรถจักรยานยนต์ห้าสิบเมตรค่ะ
พบร่างของนางสาวปัธมาเสือทอง
จมกองเลือดได้รับบาดเจ็บสาหัส
และเสียชีวิตในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาล
และใกล้กันอีกพบร่างของในอำนาจสาสุข

คนขี่รถจักรยานยนต์นอนคว่ำหน้าศีรษะแตก
เป็นแผลชะกันเสียชีวิตคาที่
ห่างออกไปอีกประมาณห้าสิบเมตร
สภาพด้านหน้ารถพังเสียหายกระจกแตกมีคราบเลือด
คาดว่าจะเป็นรถของตำรวจด้วยนะคะ
สอบสวนนายเทียรวัตรคุ้มครองอายุยี่สิบหกปี
คนขับรถเก่งให้การว่าตัวเองเป็นช่างซ่อมรถค่ะ
หลังเลิกงานแวะทานข้าวกับเพื่อน

เห็นรถจักรยานยนต์คู่กรณีขี่ย้อนสอนมา
คิดว่ารถจักรยานยนต์ เขา จะจอดให้เขามาจาก ทางไหน
แต่รถจักรยานยนต์กลับตัดหน้ารถของตัวเองแบบกระทันหัน

ทำให้คนขับและคนซ้อนรถจักรยานยนต์
เด็นไปคนละทิศคนละทางจนเสียชีวิต
ฟังเสียงคนขับรถเก๋งค่ะ เขาออกมาเขายูเทิร์นออกมาผมมาทางตรงนะแต่ เขาออกมาเลยนะครับ แบบว่าผมก็หักลบออกมาเบี่ยงออกมาแล้วแต่เขาก็ออกมาอีก เขามาสองมีผู้หญิงผู้หนึ่งมั่งกับผู้ชายผู้หนึ่ง อ่า เขามากันจักคน อ่าเราตัวเขามาจากคน

มักจะมีรถจักรยานยนต์ย้อนสอน

ตำรวจสพเมืองอุบลได้ควบคุมตัว
นายธีรวัตรคนขับรถเก๋งไปตรวจ

ตรวจได้หนึ่งร้อยหกสิบสองมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เกินไปเยอะเลยประมาณสามเท่าค่ะ

ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะปล่อยตัวกลับบ้านไป
และเรียกมาสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาเมาแล้วขับ

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต่อไปค่ะ